เรื่องของสุขภาพของครูชนละทีกันหน่อยดีกว่านะครูชลธีทานทองศิลปินแห่งชาติหลังจากที่ครูนี้นะคะถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเมื่อวันก่อนค่ะ
เรื่องต้นนี่นะคุณหมอบอกว่าอาการของครูชนละทีเกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ
มีความดันตกส่วนหมอเนี่ยได้ให้ยาฆ่าเชื้อไปแล้วสามขวดรวมไปถึงยากระตุ้นความดันด้วยนะคะตอนนี้ความดันกลับมาเป็นปกติแล้ว
ทีมข่าวของเราสอบถามความคืบหน้าจากครูปุ้มภรรยาคู่ชีวิตนะคะ
ครูปุ้มส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐแบบเป็นการส่วนตัวนะคะ
ครูปุ้มเนี่ยนะเล่าไปเสียงสั่นไป
คุณผู้ชมบอกว่าอาการป่วยครั้งนี้ของครูชนละทีเนี่ยหนักจริง
แต่ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
อาการวันนี้โดยรวมยังทรงตัวอยู่นะ
แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการรอผลการเพาะเชื้ออย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
นี่ครูปุ้มก็ยังยิ้มหวานได้อยู่ส่งกำลังใจกันมา

ส่งให้ครูปุ้มแล้วก็ครูชนละทีทุกวันจริง
ขณะที่ลูกศิษย์อย่างคุณอาเสรีรุ่งสว่างค่ะ
ไปถึงพี่หนึ่งจักรวาลเดินทางไปเยี่ยมครูชน
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
หรือว่าโรงพยาบาลท่าม่วงที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ส่งกำลังใจให้กับครูชนละทีแล้วก็ครูปุ้มด้วยค่ะ
รวมไปถึงผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเยี่ยมเยี่ยน
ถึงโรงพยาบาลแล้วก็อัปเดตอาการล่าสุดมาด้วยค่ะ
ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นดีขึ้นส่วนหนึ่งดีขึ้นเอ่อ
ดีขึ้นมาระยะหนึ่งคือดีขึ้นกว่าวันแรก
แต่ถ้าพูดง่ายๆคือยังไม่พ้นอันตรายยังไม่พ้นวิกฤต
ครูมีภาวะเสี่ยงตั้งแต่ความดัน เบาหวาน น้ำท่วมปอด
แล้วก็ล่าสุดคือติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ
ท่านรู้สึกตัวแต่ยังมีอาการของสับสน เรียกว่าเบลอ ด้วยด้วยฤทธิ์ของยา ขอให้อาการครูชนดีขึ้น ตามลำดับแล้วก็หายป่วยเร็ววันออกจากโรงพยาบาลนะคะบันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจให้ ค่ะ
รวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับ ครูปุ้ม ภรรยาคนสวยด้วยแล้วก็ อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญ พยาบาลพิเศษอยู่ข้าง เตียงไม่ปล่อยค่ รูชลธีไปไหนเลยสู้ๆนะคะเดี๋ยวครูชนก็หายค่ะ ครูปุ้มค่ะ อืมใช ใช่แล้วค่ะ